เอาล่ะฮะพูดถึงเรื่องของอดีตพระกาโตะ

ก็เมื่อวานนี้นะฮะอดีตพระกาโตะเนี่ย
ก็ให้ญาตินำเงินไปคืนนะ
นำเงินไปคืนที่วัดบำเพ็ญญาติเรียบร้อยแล้ว

แสนบาททางวัดได้รับเรียบร้อยแล้วนะ
นี่ไงเป็นปึ้งปึ้งละแสนเรียงกันอยู่
แต่ที่สื่อไม่เยอะเขาสับขาหลอกสื่อ

แต่ก็เหมือนกับหลบมาแล้วก็มาคืนกันที่วัดนี้ค่ะ
เออท้ายที่สุดก็เอามาคืนที่วัดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถามว่าทางวัดติดอกติดใจอะไรไหม
คือทางวัดบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
ก่อนหน้านี้ที่พระกาโตเอาไปก็ถือว่าเป็นการยืม
พอเอามาคืนแล้วก็แล้วกันไปนับครบละหกแสนก็โอเค
แล้วก็ก่อนหน้านั้นตอนที่พระกาโตะเป็นรักษาการท่านเจ้า
ว่าท่านก็โอ้โหบำเพ็ญอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อวัดเยอะแยะเลย

แล้วเนี่ยเอาไปแค่หกแสนคือท่านก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรเลยก็สุดท้ายก็เอามาคืน
แต่เอาจริงนะพอคนที่ฟังกรรมการวัดพูดแบบนี้
คนเขาก็รู้สึกไงว่าอ้าวนี่มันคือจริงมันคือความผิดสำเร็จแล้วนะ
มันแทนกันได้ไหมมันแลกกันได้ไหมอะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอก
พระกาโตะท่านก่อนหน้านั้นท่านก็ทำอะไรให้วัดเยอะแยะเลย
ไม่ว่าจะการซ่อมโรงทำการทำเพดานโบสถ์อะไรอย่างนี้นะฮะ
รวมถึงทำซุ้มประตูวัดอะไรก็ตามนะ
แต่ก็มีคนพูดเหมือนเมื่อสักครู่นี้วิจารณ์เหมือนเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันว่า
ความผิดมันเกิดไปแล้วนี่เอาเงินวัดไป
ถ้าไม่ยอมรับภายหลังเงินวัดมันอาจจะศูนย์เข้าไป
อยู่ในโยมกาโตะก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ
แต่สุดท้ายเอาเขาคืนกันว่ากันไปแล้วทีนี้ต้องมาดูว่าตำรวจเขาว่าไง
ตำรวจกองบังคับการป้องกันปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
ตอนนี้นะฮะจะได้มีการเร่งตรวจสอบการเบิกถอนเงินวัด
หากพบว่าอดีตพระกาโตะตอนนั้นแม้ว่าจะเป็นรักษาการเจ้าอาวาส

ก็ถือว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ
ฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำการหรือรักษาทรัพย์ใด
แต่เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต
หรือทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย
เรื่องข้อกฎหมายก็ต้องว่ากันไปนะคุณนะ

ส่วนอดีตพระกาโตะนะฮะคือ ตอนที่เป็นพระท่านก็ดังนะฮะ
ตอนเป็นข่าวเช้าท่านก็ดังฮะศึกแล้วก็ยังดังฮะ
คุณแต่เอาจริงถ้าเกิดดังดีเนี่ยคือดังดีตอนที่เป็นพระนักเทศ

เออฮะนี่ฮะมีคนขอถ่ายรูปนะฮะ
เพราะว่าท่านก็ออกไปที่ไหนต่อไหนเหมือนกันนะ
ในภาพขอดูหน่อยฮะที่ขอถ่ายรูปนะฮะ
มีไปปรากฏตัวที่ปั๊มน้ำมันพอออกมาจากห้องน้ำเนี่ยก็มีคนเห็น
แล้วก็มาถามว่าเอาใช่พระกาโตะไหมขอถ่ายรูปด้วยหน่อยสิ
ตัวจริงนะดูหล่อกว่าในรูปอีกนะแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับแหมมีป้ายประกาศเลย
ว่าเชิญนี่ตอนที่ไปนู่นไปนี่แล้วมีคนมาขอถ่ายรูปนะฮะ
เอาล่าสุดนะครับมีป้ายประกาศออกมา
มีคนเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
บอกว่าเป็นการจัดงานงานหนึ่ง
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น
กระตุ้นด้วยการเชิญนักร้องนักแสดงมามากมาย
ศิลปินมาร่วมงานกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ไปจนถึงยี่สิบเก้าพฤษภาคมไปจนถึงเจ็ดมิถุนายน
และดูสิครับมีคนคนหนึ่งที่จะได้ไปร้องเพลงร่วมงานด้วย
ก็คือกาโตะนี่ฮะเป็นภาพการจ้างงานนะครับ
แล้วก็บรรทัศน์ล่างของแผ่นโปสเตอร์เนี่ย
เขาบอกว่าชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอพระแสง
จังหวัดสุราธานีครับเราเจอกันที่สนามที่ว่าการอำเภอพระแสงนะ
ตามวันเวลาที่กำหนดการจัดงานนี้นะครับ
โอ้โหกลายเป็นประเด็นดราม่าไหมคุณ
มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหนี่เป็นการให้โอกาสคน

บางคนก็บอกอ้าวท่านก็ศึกออกมาแล้วนี่
ก็ให้โอกาสท่านนะท่านก็ได้ทำการทำงาน
มีความสามารถในการร้องเพลงก็ให้ท่านไปร้องเพลง

คนก็วิภาควิจารณ์เยอะนะว่าเอาทำไมคือก็ทำผิดอะ
เป็นเพราะหน้าตาดีเหรอสังคมนี้มันบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว
หรือหน่วยงานที่จัดงานเนี่ยโอ้โหเกาะกระแสอะไรหรือเปล่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องแล้วฮะทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถาม
ทางกำนันธนุพงศ์คงคชวันกำนันตำบลอิปัน
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระแสง
นี่ครับกำนันธนุพงศ์ก็บอกแบบนี้ครับ
บอกว่าทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระแสงเนี่ย
ไม่มีส่วนรู้เห็นในการเชิญอดีตพระกาโตะมาร่วมงานในครั้งนี้
แต่คนที่จัดการก็คือผู้รับเหมาในการจัดงาน
เป็นคนเชิญอดีตพระกาโตะมา
โดยไม่ได้ปรึกษาทางชมรมซะก่อน
ทีนี้ครับได้สั่งให้ผู้จัดงานยุติ
แล้วก็มีการปรับรายชื่ออดีตพระกาโตะออกจากตารางจัดงาน
มีการนำรูปกาโตะออกไปแล้ว
แล้วก็เป็นนักร้องคนอื่นมาเสียบแทน

เพราะว่าเสื้อเขียวของกาโตะยังเห็นอยู่เลย

เพราะว่ามันแชร์มันประชาสัมพันธ์ไปแล้วอะ
ป้ายเป้ยก็ต้องเอารูปศิลปินอื่นมาแปะสิ
คือเหมือนกับว่าแบบไม่ได้เนียนใดคัดไปตามหัวนะ

ต้องรีบแก้ทางชมรมบอกต้องรีบแก้นะฮะ
ฟังเสียงทางประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพระแสงหน่อย
ที่จัดงานของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ก็ไม่น่าจะเชิญมาครับ
นะครับ ทางประธานชมรมก็บอกว่าเออเพราะว่ากลัวจะถูกโจมตีว่าเกาะกระแสเขา เออแต่ว่าไม่ได้พูดนะหมายถึงว่าใครผิดใคร ใช่
ยังไม่ว่ากันตอนนี้แต่ว่าก็ตอนนี้มีดราม่ามีการโจมตีมาว่าไปเกาะ
ของการเชิญอดีตพระกาโตะมาร่วมงานร้องเพลงตรงนี้
แต่แฟนคลับหลายคนก็บอกว่าว่าอดฟังเสียงอดีตพระกาโตะในการขึ้นเวทีเลยนะครับ
แต่ทีนี้กระแสมาเยอะเหมือนกันนะ กระแสมาเยอะ แล้วก็เมื่อพูดถึงนี่ฮะ
ช่วงนี้เขามีการต่อต้านพระกับศรีกาเพราะว่ามีข่าวเฉาพระศรีกามีอะไรกันนักหนาเหลือเกิน
ทีนี้ร้านนี้เขาก็ต่อต้านแบบจริงจังเลยนะคุณ คุณอันนี้เซ็นเซอร์หรือยังนะ
เซ็นเซอร์แล้วสิไม่เซ็นเซอร์ไม่ได้ไม่เซ็นเซอร์ออกอากาศไม่ได้เลย ดิฉันใจหาย
ใจหายแวบเขาเขียนว่าอะไรฮะ คือร้านพยอมดอกไม้สดไม่ขอสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชน
ทำไมฮะ ทำอะไรกับพระ กับพระ กับพระบาป เออ ไม่ให้เอ็ดไม่ให้เอ็ดพระบาป
ไม่ให้เอ็ดไม่ให้เฮ็ดไม่ให้อะไรก็ว่ากันไปนะ เขาเขียนป้ายตรงเลยคุณ ใช่ค่ะ
ประกาศกันท่งติดหน้าร้านเลย นี่ฮะอันนี้เป็นขอบคุณด้วยนะทางเพจหนึ่งที่เขา ค่ะ
ไปถ่ายภาพมาแล้วก็มาแชร์กันอยู่มีคนคอมเมนต์ไหม เพจเจ้าพ่อคลิปเด็ดข่าวดังค่ะ
คือเขาเขียนแคปชั่นว่าร้านนี้ไม่เน้นขายแต่เน้นจุดยืน มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลย
บอกเออก็จริงนะเราก็ไม่สนับสนุนเหมือนกันให้พระกับศรีกาเนี่ยมีอะไรกันนะครับ
ทีนี้เรื่องของการคืนเงินวัดหกแสนที่เมื่อวานเนี่ยนะคะทางอดีตพระกาโตะเนี่ย
ก็มีการเอาเงินมาคืนใช่ไหม เมื่อเช้านี้ค่ะทางนายกอบตกับเปลี่ยนเนี่ยนะคะ ใช่ฮะ
ก็เอาเงินหกแสนเนี่ยเข้าบัญชีของวัดเพ็ญญาติแล้วนะแล้วเขาก็จะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
แต่อยากให้คุณผู้ชมดูค่ะก่อนที่จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ย
มันมีความวุ่นวายมีความชุลมุนเล็กน้อยเกิดขึ้น
เพราะว่ามีอดีตตำรวจเข้ามาถามเกี่ยวกับความถูกต้องในการตั้งคณะกรรมการวัด
แล้วก็ตรวจสอบเงินในบัญชี ทีนี้ตอนที่มาถามตอนที่มาคุยเนี่ยวงแตกเหมือนกันค่ะ ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยละกันนะคะ ครับ
วงแตกเหมือนกันค่ะดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยละกันนะคะ
ศรีธรรมราชก็จะกลายเป็นคนเสื่อม
นี่ค่ะคุณผู้ชม คือเขาก็อยากให้ตรวจสอบทุกเม็ดเลยทุกบาททุกสตางค์

คือพันธุ์ตำรวจเอกทักษิณโภชากรนะคะเป็นตำรวจเกษียณ
แล้วคือทางอดีตตำรวจคนนี้เขาก็เห็นว่า
วัดเพ็ญญาติมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างมาเป็นจุดขาย
ทีนี้ในมุมเนี่ยเขาก็มองว่ามันผิดหลักธรรมทางพุทธศาสนานะ
วัดออกมาชี้แจงเรื่องเงินต้องทำอย่างโปร่งใส
ไม่งั้นคนนครก็ถูกคอรหากันหมดสิว่าเป็นคนที่ปกป้องคนเลว
ทีนี้เรื่องพระคนกลางเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นนึงเนี่ยนะคะ
ทางด้านเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเปิดเผย
เรื่องเกี่ยวกับพระคนกลาง บอกว่าทางสำนักสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
รวมรวมข้อมูลอยู่จะนำเสนอคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่พิจารณา
แล้วก็การดำเนินการทางโลกขอให้ศาลเป็นคนพิจารณา
เมื่อผลพิจารณาออกมาแล้วเดี๋ยวจะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะสงฆ์ด้วย
พระคนกลางที่บอกว่าเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งตามตัวอยู่นะ
เพราะว่ามันมีข้อมูลไงว่าอะไรนะพระดอเด็กใช่ไหมคะ
ดอนเนี่ยค่ะก็มันมีข้อมูลมาว่าหลบหนีออกจากพื้นที่ไปแล้วด้วย
ครับ อืมนะฮะ นี่เรื่องวุ่นๆจากกรณีของอดีตพระกาโตะนะช่วง